คุณผู้ชมเละเทะหมดเละเทะหมด

สุสานทหารสัมพันธมิตรหรือว่าป่าช้าอังกฤษนะใครใครผ่านเคยเห็น
บนถนนเจ้าขุนเนรครับตะบนบ้านเหนืออำเภอเมืองกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบศพนายรัชชานนท์มะลิวันหรือว่าฟลุ๊ก

ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาเอาเข้าหัวเลย
เข้าลิ้นปีกด้านขวาอีกแล้วก็เข้าทางตรงหลังไหล่ซ้ายอีก
นอนหงายจมกองเลือดอยู่ผู้ได้รับบาดเจ็บคือนาย
นนทกรโลยะนาหรือว่าเดี่ยวบ้านยางอายุสิบเจ็ดปี
คนนี้ถูกยิงเข้าขาหนีบขาหนีบข้างขวากระสุนทะลุก้นนะคุณผู้ชม
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
แล้วก็มีรูกระสุนสองรูถูกยิงที่ฝาท้ายมุมขวา
นะครับกับกันชนหลังด้านซ้าย
บนถนนเจอกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองนัด
แล้วก็กระสุนขนาดจุดสามแปดสองนัดปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรสองปลอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งปลอกแล้วก็ซองมีดเหน็บอยู่ที่เหนือศีรษะของคนตาย
แล้วก็ยังพบนะ พบเศษขวดโซดาแตกเกลื่อนไปหมดมาดูก็โอ้โหดูเละเทะป่ะ โอ้ โหเลือด คุณผู้ชมฮะนี่เลือดกองใหญ่ๆเลย เอามาดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยคุณ โอ้ โห เลือด
ชมครับกล้องวงจรปิดจะเห็นเนี่ยครับคนหนึ่งวิ่งมา วิ่งมาดูไม่ชัดตอนแรก ดูไม่ชัด
นี่ครับมารุมทำร้ายกันแต่เห็นเสื้อแดงใช่ไหม
นี่คือหน้าร้านครับคุณผู้ชมครับ
หน้าร้านโอ้โหจับภาพได้ตีกันทำร้ายกัน
ขวดโซดาสารพัดขวดแล้วใช้ปืนยิงกัน
จังหวะยิงในคนตายนะครับ ไม่เห็นนะฮะ
คือมันพ้นรัศมีกล้องมานะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บคือเดี่ยวบ้านแดงเสื้อสีแดงครับคุณผู้ชม
ถูกยิงจนต้องนั่งกับพื้นอยู่หน้าร้านขายลูกชิ้น
แล้วมาดูกล้องมุมในร้านบ้างไหม
ในร้านพบว่านักท่องเที่ยววิ่งหนีตายกันเข้ามาครับ
ตอนนั้นไม่โอ้โหอะไรหนีได้ตรงไหนหนีแล้วล่ะ
เข้ามาครับเพื่อนของคนตายก็เข้ามาหลบ
กล้องวงจรปิดอีกตัวก็จับภาพนะครับ
คนเจ็บเข้ามาหลบเพราะว่ามีการยิงกันแล้วปลาขวดใส่กันแล้วครับคุณผู้ชม
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ
เล่นสาดน้ำสงกรานอยู่กับเพื่อนกลุ่มใหญ่
ตรงที่เกิดเหตุนี้นะฮะที่เกิดเหตุนี้ส่วนกลุ่มผู้ต้องสงสัยก็ใช้ปืน
น่าจะเป็นกลุ่มของเอิร์ทนาการกับซีเปรม
วัยรุ่นที่อยู่บ้านนาการครับตะบนวังเย็นอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ไม่ถูกกันไงไม่ถูกกันแล้วคู่อลิเนี่ยนั่งรถกระบะมาประมาณหกเจ็ดคน
แล้วมาจอดแล้วมาต่อยกันใช้ขวดปลากันอย่างที่บอกไป
แล้วเอิร์ทนาการกับซีเปรมเนี่ยน่าจะชักปืนคนละกระบอก
ยิงใส่ผู้ตายแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรมันจะโหดอย่างนั้นวะ
หลังก่อเหตุกลุ่มคนยิงก็วิ่งขึ้นรถกระบะแล้วพากันหนีคุณผู้ชม
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดอะคนเมืองกาญจน์ล่าสุดนะ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามคนร้ายแล้วควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
ที่คาดว่าจะอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคนครับ
เอาไปสอบสวนที่สพเมืองกาลนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะขยายผลจับตัวคนที่เหลือต่อไป
เพราะมีตั้งหลายคนรวมกันไปสิบคนงานนี้